อีกหนึ่งเรื่องต้องใช้วิจารณญาณเหมือนกันนะครับ
เวลาไปวัดเนี่ยก็เข้าวัดทำบุญไหว้พระถูกไหมใช่

เฮ้ยการที่จะไปเข้าวัดแห่งนี้
แล้วถ้าเจอคุณคุณเจอกับสิ่งนี้เข้าไปในวัดด้วย
คุณจะคิดว่ามันเข้าไปกราบไหว้พระจริงเหรอ
วิทู อนุตตโรปุริสธรรมสา

ถ้าคุณเจองูก็ให้ตามกู้ภัยเข้ามาจับ
แต่ที่นี่เขาบอกว่าถ้างูมา
คุณไม่ต้องไปตามกู้ภัยเพราะงูที่นี่

พระเท่านั้นเอง พอไหว้เสร็จปั๊บ เลื้อยกลับเลย เป็นไปอย่างนั้นเหรอ เหตุการณ์นี้นะครับคือมีคนก็ถ่ายเอาไว้ที่วัดแห่งหนึ่งนะ เรียบร้อย เลื้อยไป นั่นน่ะสิ
นะครับตอนที่ไปทำบุญแล้วก็นั่งฟังพระสวดภาย
งูเขียวตัวนี้เลื้อยมาข้างหลังท่านแต่ไม่ได้ทำร้าย